นี้ดิฉันมีความคืบหน้าเรื่องคดีของน้องชมพู่กันนะคะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยพ่อกับแม่ของน้องชมพู่ไปยื่นหนังสือต่อศาลจังหวัดมุกดาหาร
เรียกค่าสินไหมทดแทนจากลุงพลกับป้าแตน
ซึ่งเป็นจำเลยในคดีนี้นะคะเป็นเงินสิบล้านสามแสนบาทด้วยกันค่ะ
คือสำหรับคดีของน้องชมพู่ที่หายตัวไปจากบ้านในหมู่บ้านกกอกเนี่ยนะคะ
ถ้าดูกันแล้วเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อสิบสี่พฤษภาคมปีหกสาม
ตอนนี้ก็ยืดเยื้อมากว่าหนึ่งปีสามเดือนแล้วนะคะ
ล่าสุดวันนี้นางสาวสาวิตรีวงศรีชาแม่ของน้องชมพู่ค่ะ
ก็ไปกับนายอาจริยะเรืองรัตนพงศ์ไปยื่นหนังสือต่อสารจังหวัดมุกดาหาร
เรียกร้องค่าสินใหม่ทดแทนจากลุงพลป้าแตนจำเลยในคดีนี้
เป็นเงินจำนวนสิบล้านสามแสนบาทค่ะ
แม่น้องชมพู่บอกว่าเขาเป็นชาวบ้านทั่วไป

โชคดีที่มีคนช่วยแนะนำค่าสินไหมทดแทนจะมีการจ่ายเกิดขึ้น
ก็ต่อเมื่อคดีมีการตัดสินถึงที่สุดแล้วค่ะ ครับ อุ่นใจค่ะที่มีมีคนมาช่วยค่ะจริงๆแล้วพวกเราก็
ตาสาชาวบ้านนะคะ เราก็ต้องการ ใครสักคนที่มาช่วยเรา ช่วยนำทางเราว่าเราควรทำอะไรยังไงเพราะว่า เราไม่ได้มีความรู้เรื่องขั้นตอนกฎหมายอะไรพวกนี้ค่ะ ด้านนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์บอกว่า

ร่วมฟ้องกับพนักงานอายการ
เพื่อเรียกค่าเสียหายจากการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะคะ
เป็นผลจากการกระทำผิดของจำเลยทั้งสองคน
ก็คือลุงพลป้าแตนแบ่งเป็นสองส่วน
ก็คือหนึ่งค่าทำศพตามประเพณีสามแสนบาท
ค่าขาดไร้การอุปการะเป็นเงินจำนวนสิบล้านบาท
ซึ่งทุกอย่างขึ้นกับดุลยพินิษฐ์ของศาล
แล้วก็ขึ้นอยู่การพิจารณาของศาลว่าจะมีการจ่ายเท่าไหร่
แต่ตอนที่ขึ้นศาลฝ่ายโจทย์ต้องนำสืบว่า สิบล้านสามแสนบาท